ห้าสิบเมตรผ่าน จะไม่มีรถอยู่หน้าเป้าหมายเปลี่ยน

เนี่ยตรงที่มัน รถตามเป้าหมายหนึ่งคันเปลี่ยน

ต้องเป็นรถลูกบ้านเป็น ชิบหายแล้ว
เมตรถึงป้อม ออกผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่ออกเลย นะพี่

Right now.
ออกเลยแจ็คไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องสังเกต มันชะลอมันชะลอ

มึงมา มา วัด
เดี๋ยวเชิญพยาน ต่อต่อต่อ

เลยนะ ขึ้นรถเลย ไหน
เอาขึ้นคันนี้ไปเลย กุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่ มามามามา

นี่ถ่ายวิดีโอไว้ครับผมถ่าย

ทีละข้างดูทีละข้างดูทีละข้าง

ดันเหรอ ดันเหรอ นี่ครับ เดี๋ยวผู้หญิงดูข้างหลังด้วย อะ แล้วก่อนแล้วก่อนทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นตอนทีละขั้นตอน มีอะไรมีอะไรผิดปกติไหม
ใต้เบาะใต้เบาะเสือดูคำดูยังใต้เบาะ
ก่อน สงสารเด็กลูกหรือเปล่าคุณป้า สงสารพี่เถอะ เออพี่ผู้หญิงครับขับรถเป็นเปล่า ขับรถได้ไหมครับ ไม่ได้ครับแฟนขับรถไม่เป็นพี่ มาดูดูฝั่งนี้ครับ ดูเลยครับถ่ายถ่ายให้เต็มที่เลยดูเจ้าที่ตำรวจเอาให้ละเอียดครับเอาให้ละเอียดเลยดูให้ละเอียดครับ